จอบประเด็นความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ

ออกไปตามที่มีหลายฝ่ายกังวลนะครับ
ขณะที่ภาคการเมืองก็มีความคึกคัก
เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับสมาชิกพรรคติดตามจากรายงานครับ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประช
ธิปัตย์ชุดใหม่ มอบหมายให้อดีตสสและผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งของพรรคลงพื้นที่ขอบคุณและเชิญชวนสมาชิกเดิม สองล้านห้าแสนคนกลับ
เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกอีกครั้ง พร้อมให้กระจายกันหาสมาชิกและตั้งสาขาพรรคให้ครบทุกภาค
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะ

แจ้งต่อสาธารณะให้ชัดเจน
ว่ามีเรื่องไหนที่ยังไม่พร้อม
จนทำให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้
เพราะหากกรกตยังยืนยันทุกอย่างพร้อมเดินหน้า

ก็จะได้ทราบว่าเป็นความประสงค์ของคอสชเอง
ซึ่งเรื่องนี้ได้รับคำตอบจากพันธุ์ตำรวจเอก
จรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตว่า
กรกตมีความพร้อมจัดการเลือกตั้ง
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
ส่วนจะเลื่อนจาก ยี่สิบสี่ เป็นวันอื่นหรือไม่
ขึ้นอยู่กับกรกตทั้งห้าคนเป็นผู้ตัดสิน
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงนายวิษณุเครืองาม
ยังคงยืนยันไม่มีเงื่อนไขใด
ที่จะทำให้การเลือกตั้งเลื่อนออกไป

เราเห็นความจำเป็นที่จะต้องประกาศ
ถ้าเรารู้อยู่แต่ต้นว่าเฮ้ยมันต้องเลื่อนแน่

แล้วไปประกาศหาอะไรให้มันเสียคน
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักพลังประชารัฐ
ที่เปิดรับสมัครสมาชิกพักเป็นวันแรก
มีผู้มาสมัครแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน
ทั้งอดีตสสนักธุรกิจและบุคคลที่มีชื่อเสียง
เช่นบ๊วยเชษวุฒิดารานักแสดงนายสงการอัจฉริยทรัพย์
ทนายความชื่อดัง รวมไปถึงนายณพงษ์นพเกต
ผู้อำนวยการนิดาโพที่บอกว่า
ไม่ได้ขัดแย้งกับหน้าที่ผอสำนักโพ
และหากมีโอกาสได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ก็พร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่ง
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักระบุว่า
พรรคมีความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปแล้ว
โดยยึดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นธงนำ
ผมคิดว่าเราดำเนินการเต็มที่นะครับ
เราหวังที่จะได้สอสอจำนวนมากแน่นอน

ก็ต้องรอดูสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่า
ประชาชนจะตอบรับใครอย่างไรนะครับ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพัก
นำทีมเข้ากราบศักระอนุสวรีเท้าสุรนารี

โดยมีประชาชนและแฟนคลับวีรบุรุษนาแก่มาต้อนรับ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามากราบขอพรย่าโม
ขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
โดยยืนยันจะส่งผู้สมัครให้ครบทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน